สวัสดีค่ะ บันเทิงไทยรัฐมาแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเราสองคนค่ะเรือนขวัญแล้วก็พลอยพิมรจิตค่ะ
ใช่แล้วค่ะอยู่ทั้งวันเลยนะคะคุณผู้ชมวันนี้
เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะสำหรับคู่จิ้น เอ็น วาย ณเดชน์แล้วก็ยายานะคะ
คุณผู้ชมค่ะมีเรื่องราวมาให้แฟนเนี่ยได้ฟินกันอีกแล้วนะคะ
เพราะว่าล่าสุดทั้งคู่เขาไปออกรายการรายการหนึ่งแล้วก็ยอมรับว่าตอนนี้เนี่ย
ความสัมพันธ์พัฒนาเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยแล้วนะคะแถมไม่ปฏิเสธเมื่อพิธีกรใช้สถานะว่าแฟน
แต่พอนักข่าวเอาไมค์ไปจ่อปากถามย้ำอีกครั้งฝ่ายชายกลับตอบแบบบ่ายเบี่ยงว่า
แล้วแต่พี่นักข่าวจะเรียกหากทำให้ทุกคนมีความสุขตัวเองก็ยินดีค่ะ

บอกว่าความสัมพันธ์มันมากกว่าเดิม อ๋อ ตามนั้นแหละครับ ยังไงคะขยายความนิดนึง

เหมือนเดิมครับเป็นอย่างนี้กันก็เป็นอย่างนี้กันมานานแล้วก็ดี
เราโตขึ้นมาแล้วอะไรมันก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยตามการเวลา

เป็นความสัมพันธ์ที่แบบดีกันทั้งคู่
ไม่มีนิยาย
ถึงผมไม่พูดอะไรไม่ว่าใครก็ตาม
มีกันอยู่ในใจอยู่แล้วถ้าพวกพี่แบบทำให้พวกพี่ชื่นใจและมีความสุข
เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ดีครับผม เออเขาบอกแบบนี้มาตลอดเลยนะ
แล้วแต่พวกพี่จะเรียกเลยนะคะอะไรที่พวกพี่มีความสุข
ก่อนหน้านี้เขาเคยให้สัมภาษณ์แบบนี้อะส่วนผลงานที่ทั้งคู่โคจรมาปะทะฝีมือร่วมกันอีกครั้ง
กลับไม่เป็นไปตามคาดนะคะเพราะว่ามีกระแสข่าวว่าละครเรื่องนี้ทำให้เรตติ้งของช่องตก
จนต้องหั่นบททิ้งทำให้จบเร็วกว่าที่กำหนดงานนี้หนุ่มณเดชน์ปฏิเสธเสียงแข็งเลยนะคะ
ว่าไม่เป็นความจริงแต่เกิดจากขั้นตอนการตัดต่อต่างหากล่ะค่ะ
ไม่น่าจะเกี่ยวกับเรตติ้งนะครับผมเป็นมาตรฐานของการทำงานในอีกฝ่ายหนึ่งมากกว่าครับ
เราเป็นนักแสดงเราไม่ได้เขาเรียกว่าเราเอาใจไปอยู่กับการทำงานในหน้าที่ของเรามากกว่า
น่าจะเป็นความตั้งใจของทีมเราอยู่แล้วค่ะว่าปกติละครจะมียี่สิบสี่ตอน
แต่เรามีสิบเก้าตอนเพราะว่ามันมันกระชับแล้วมันได้ใจความของเรื่องค่ะจะได้จะได้ดูแล้วคิดถึง
เป็นไงจะได้ดูแล้วคิดถึงคือจริงแล้วเรื่องนี้เนี่ยนะคะ
เราจะได้เห็นศักยภาพความสามารถของทั้งคู่แล้วก็การพัฒนาในเรื่องของฝีไม้ลายมือทางการแสดง
คือการสลับบทกันยาย่าเล่นเป็นณเดชน์ณเดชน์เล่นเป็นยาย่าเนี่ยมันจะต้องเรียนรู้
ซึ่งกันและกันอยู่มากพอสมควรนะคะ จากชายเป็นหญิงหญิงเป็นชายสังเกตได้เลยว่าสองคนนี้ทุ่มเทมากๆเลย
ไม่ว่าจะเป็นท่าทางในการฝึกเดินฝึกพูดที่สำคัญใส่ชุดนอนแต่ละชุดณเดชน์คะใช่
สายเดี่ยวลูกไม้ทรมานใจมาก คือหลาย ๆ กระแสบนโลกโซเชียลเนี่ยมีการพูดถึงนะคะ
ถึงแม้ว่าเรตติ้งจะไม่เป็นไปตามคาดแต่ว่ากระแสบนโลกโซเชียลเนี่ยเขาพูดถึงละครเรื่องนี้
พูดถึงฝีไม้ลายมือทางการแสดงของนักแสดงนำของเรื่องเนี่ยเป็นหลักซะมากกว่า
เราได้เห็นพัฒนาการอีกเรื่องหนึ่งแล้วนะคะของทั้งณเดชน์แล้วก็ยายาณ
เดชน์เล่นเป็นหญิงก็กลายเป็นแบบว่าเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่กล้ามล่ำได้เหมือนกันนะคุณนะ